ในโลกออนไลน์คือผู้ใหญ่บ้านป่าจันเนี่ยนะฮะพยายามติดต่อ
พยายามติดต่อพี่เบิร์ตเพื่อขอแจ้งคำสั่งของคณะกรรมการโลกติดต่อ
ว่าพี่เบิร์ตจะต้องกักตัวนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ที่ให้เข้มงวดต่อผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดกรุงเทพ
เพราะพี่เบิร์ตมาจากกรุงเทพถือเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะ
ปรากฏผู้ใหญ่บ้านติดต่อพี่เบิร์ตไม่ได้ อืม
ล่าสุดพี่เบิร์ตเขาก็อัปเดตนะฮะผ่าน เฟซบุ๊คของพี่เบิร์ต
เขาก็โพสต์ภาพระบุว่าพี่เบิร์ตกลับบ้านที่เชียงราย
เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะฮะ
ทั้งนี้ก็ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัดแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ส่งเอกสารให้กับทางพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ไทม์ไลน์คืออยู่บ้านอย่างเดียวเลยเพราะบ้านแกใหญ่มาก
บ้านแกใหญ่จริงนะฮะแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของจังหวัดอย่างถูกต้อง
ใครจะเดินทางไปที่ใดก็สามารถตรวจสอบข้อกำหนดของจังหวัดได้นะครับ
ปรากฏว่าวันนี้นะครับนายสันนรงค์เปิดเผยว่าตามปกติแล้ว
พี่เบิร์ตเนี่ยจะมาในช่วงหน้าหน้าหนาว หน้าหนาวคือธันวาคมของทุกปี
เชียงรายจะหนาวถูกต้องไหมล่ะแต่ปีนี้เขามาล่าร้อนก็น่าจากสถานการณ์โควิดนี้
วิดหรือเปล่านะครับพี่เบิร์ตก็ก็ใช่แหละถ้าเรามีบ้านต่างจังหวัดก็อาจจะไปอะเนอะ
ถ้าไม่มีอะไรทำใช่ซึ่งเดินทางมาที่อำเภอเวียงป่าเป้า
ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมในคณะของคุณเบิร์ตก็มีพี่นกน้อยนั่นแหละ
ผู้จัดการส่วนตัวและคนอื่นรวมสี่คนแต่ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง
เพราะต้องมีการรายงานตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
จากนั้นตนจึงพยายามติดต่อคนในบ้านหลายครั้ง แต่ไม่มีการรับสาย
และบางครั้งก็กดสายทิ้งอย่างไรก็ตามทราบว่ามีการแจ้งเรื่องผ่านโซเชียลแล้ว
รวมทั้งไม่ได้เดินทางออกไปไหนคือพี่เบิร์ตเข้าไปถึง
เขาจะไม่ออกไปไหนเขาจะอยู่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว
ตนจึงฝากเอกสารกับคนงานเลยถือว่าได้ทำตามกระบวนการของอำเภอไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะณวันนี้
คือเอาจริงพี่เบิร์ตเขาก็ชอบอยู่ที่นู่นแล้วเขาก็ชอบเขามีข้าวมีอะไรอย่างเงี้
มันโล่งไงคุณไปอยู่อย่างนั้นอากาศมันสบายไง
จากเชียงรายรู้สึกไปอีกเป็นชั่วโมงนะ
แต่ไปถึงก็เป็นอาณาจักรพี่เขาเลยเนาะอืมนะคะ